เรื่องของคนโกงตายคนโกงชีวิต

แล้วมาถูกตู้คอนเทนเนอร์ของรถพ่วงล้มทับใส่
คือที่ถูกตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยมันมีน้ำหนักของถั่วเหลืองนะ
ตันคือ สี่หมื่นหกพัน กิโลกรัมคุณผู้ชม
ความตายหรือเปล่าหรือว่ามีของดีอะไร
ซึ่งนี่แหละครับจากเหตุการณ์นี้
ที่เจ้าหน้าที่พยายามช่วยเหลือคนที่ติดอยู่ในรถฟอร์จูเนอร์
หลังจากที่ถูกตู้คอนเทนเนอร์ของรถบรรทุกพ่วง

รถแบนขนาดนี้หลายคนคิดว่าโอ้โหไม่น่าจะรอดชีวิตนะครับ
แต่ปรากฏว่าคุณวรวุฒิอยู่ญาติมากอายุ สี่สิบสอง ปี
ซึ่งเป็นหัวหน้าโฟร์แมนประจำการบินไทยสุวรรณภูมิ

แล้วก็ยังพักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาลวิพาบรามย่านพัฒนาการ
หลังจากบาดเจ็บจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ
คือเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นที่หน้าโรงเรียน
วัดพลมานีถนนประชาพัฒนาเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานคร
เรื่องนี้แชร์อยู่ในโลกโซเชียลเยอะมาก
และข่าวของเราก็นำเสนอตั้งแต่เมื่อวานแล้ว

คือเมื่อวานนี้นะผู้สื่อข่าวของเราก็ไปหาถึงโรงพยาบาล
แต่ต้องบอกก่อนนะว่าพี่วุฒิหรือว่านายวรวุฒิ
รวมถึงทางโรงพยาบาล แล้วก็ทางภรรยาของพี่วุฒิเนี่ยครับ
อนุญาตให้เราเข้าไปสอบถาม
เพื่อจะให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์
เกี่ยวกับการเอาตัวรอดในอุบัติเหตุครั้งนี้

คือนอกจากเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หลายคนมองแล้วนะ
ว่าพี่เขาแขวนอะไรพี่วุฒิแขวนอะไรบ้าง
กับสองคือเรื่องของสติ อืมใช่

สามารถที่เดินจะนั่งจะยืนได้ปกตินะครับ
มีเพียงบาดแผลที่ลำตัวเล็กน้อย

เพราะว่าตอนนั้นเหมือนเอามือกันไว้

แล้วก็กดทับเป็นเวลานานขณะที่เกิดอุบัติเหตุ
นิ้วหัวแม่มือบวมแล้วก็ช้ำ
ส่วนมืออีกข้างนะพี่วุฒิยังมีสติ
มืออีกข้างวางไว้ที่แตร
แตรรถคอยบีบแตรส่งสัญญาณ
เพื่อจะขอความช่วยเหลือนะครับ

เมื่อถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้งหักศอก
เห็นรถบรรทุกเลี้ยวข้ามเลนมา

หากจะเหยียบคันเร่งจะเร่งไปให้พ้นซะ
คิดว่าคงไม่พ้นคงไม่รอด
เพราะว่าตู้คอนเทนเนอร์มันยาวมากจริงนะ

เอาล่ะตัดสินใจชะลอรถ

มันเอียงเอียงเอียงเอียงเอียงมาแล้ว
รู้เลยว่าต้องหล่นลงมาทับรถของเขาแน่นอน
ตอนแรกเขาพยายามที่จะดึงเบาะ
คือเขาเรียกว่าเอนเบาะนอน

หงายลงไปก็คาดว่าถึงแม้ว่ามันจะแบนมาแค่ไหน

แต่ตอนนั้นมันเอ็นเบาะไม่ทัน
ก็เลยตัดสินใจนอนตะแคงไปทางด้านซ้าย
หรือด้านของฝั่งคนนั่ง

ในลักษณะมือซ้ายพับขึ้นมาบริเวณใบหน้า

ส่วนมือขวายังจับพวงมาลัย

เพื่อจะกดแตรเป็นระยะ
หากตัวเองยังรอดชีวิตอยู่

เขาเอาฟังเสียงพี่เขาเล่าหน่อยฮะ ผมอยู่ท่านี้นะครับก้มลงก็อยู่ท่านี้นะ ไม่ได้ปรับเลยหน้าหน้ามันติดอยู่ตรงไอ้ที่พักแขนนะครับ เอ็นตัวพลิกพลิกนะพลิกมาด้านท้ายอย่างเงี้ยครับอยู่อย่างเงี้ยผมก็มือก็บีบแกขอความช่วยเหลือ อย่างเงี้ยท่านี้นะครับอย่างเงี้ย ตรงนี้มันก็โดนอีกน่าจะเป็นกับข้างบนโครงสร้างข้างบน มาอย่างเงี้ยครับ ปรับเบาะนอน
อยู่อย่างนี้ขาตรงนี้ก็พวงมาลัยทับ คือคุณคิดดูถ้าไม่เอนตัว จะเป็นยังไง ใช่เต็มๆอะคุณลงหัว
มันลงหัวกดทับหลังหักอะไรอย่างนี้นะฮะ
หลังเกิดเหตุมีชาวบ้านพยายามเข้ามาช่วยเหลือเต็มที่
แต่ว่าเขาก็ไม่รู้นะว่าคือใครบ้างที่มาช่วยเหลือเขานะฮะ
ที่มาพูดตะโกนอยู่ข้างนอกเขายังมีสติเขายังได้ยินเสียง
และเขาก็บอกที่ตั้งของบ้านของเขาทั้งบ้านเล็กที่ซอยแบบชัดเจนเลย
เพราะว่าบ้านของพี่วุฒิอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณ สองร้อยสามร้อย เมตรเอง
ใช่แล้วที่บอกแบบนั้นเนี่ยคือความต้องการของพี่วุฒิคือ
ช่วยไปตามภรรยาที่บ้านหน่อยให้มาหาเขาที่นี่
แล้วพอบอกข้อมูลไปพลเมืองดีก็ไปตาม ยี่สิบ นาทีเท่านั้นค่ะ
ภรรยามาถึงเลยแล้วก็ตะโกนบอกพ่อสู้นะพ่อสู้
พ่อสู้ให้กำลังใจตลอดนะครับและหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็มาถึงจุดเกิดเหตุโดยเร่งด่วน
ใช้เวลาสองชั่วโมงในการเจ้าหน้าที่ต้องปฏิบัติการนี้นะคุณนะ
ไม่ว่าจะเปิดพัดลมเป่าเข้าไปข้างในพยายามพูดคุยกับพี่วุฒิ
ให้พี่วุฒิมีสติอยู่ตลอดเวลา
พี่วุฒิโต้ตอบได้ไหมโต้ตอบไม่ได้พูดไม่ได้

พี่วุฒิเขาก็ยังมีสติกดแตรได้อยู่นะ
ใช่ค่ะพอตอนที่จะเคลื่อนเอาตู้คอนเทนเนอร์ออกก็กลัวไง

พี่วุฒิถ้าเกิดว่าผมดึงคอนเทนเนอร์แล้ว
มันทับพี่พี่เจ็บพี่กดแตรยาวเสียงดังนะ
นี่แหละครับปฏิบัติการนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
เพราะว่าต้องยกตู้คอนเทนเนอร์น้ำหนักมหาศาล
แล้วก็เครนที่ใช้สลิงที่ใช้มันต้องแข็งแรงมาก
ไม่งั้นตู้มันจะมากดทับได้อีกนะครับ
ฟังเสียงพี่วุฒิตอนที่อยู่ในซากรถขณะที่เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือฮะ
ผมคิดถึงพ่อแม่เมียลูกแล้วก็เพื่อนทุกคนครับ
มันออกมาเองครับคิดถึงเพื่อนร่วมงาน
คิดถึงคนที่คุกคีด้วยอะไรด้วยเนี่ยทุกคน

ไม่ได้ เราก็คิดถึง หลวงปู่หลวงพ่อที่อยู่หน้ารถผมนะครับ

แค่ว่าคนจะมาช่วยเราออกได้ตอนไหนใช่ไหม
พี่แขวนพระอะไรตอนนั้น โดยณ
ตอนนั้นน่ะมีแค่ตะกรุดอย่างเดียวครับ
พ่อตาบอกว่ามีมีสองหรือสามเส้นนี่แหละ
ไม่ต้องถามบอกได้มายังไงเขาบอกว่าอย่างเงี้ยพ่อก็จำไม่ได้เหมือนกันมันน่าจะเป็นรุ่น

ผมก็ถามใช่ไหมพ่อของหลวงหลวงพ่ออะไรพ่อก็ไม่รู้เหมือนกันแต่แต่เวลาเดินทางไกลต้องแขวนตะกรุดไว้นะมัน อ่าแคล้วคลาดปลอดภัยแกพูดแค่นั้นแหละครับ แกพูดตั้งแต่วันที่ผมแต่งงานกับแฟนแล้วครับหลังจากนั้นก็ไม่เคยพูดถึงเรื่องตะกรุดอีกเลยมีแค่ว่าเวลาเดินไปไหนก็อย่าลืมพกไปด้วยนะคาดเอวไปนะแค่นั้นนะครับถ้าเป็นประจำก็คือ เหรียญของสมเด็จเตี่ยรอห้าครับผม ที่เป็นสร้อยทองนะครับแต่มีวันนั้นอะผมไม่ได้แขวนไปแฟนบอกเดินทางไกลเดี๋ยวกลัว
ทองหายไงผมก็โอเคไม่ไปอะไรกับแฟนเขาก็หวังดีนะผมก็ให้เขาใส่แทนไง
แต่สิ่งที่พี่วรวุฒิเชื่อว่าเป็นสิ่งปฏิหารที่ทำให้เขารอดมาได้
ก็คือเรื่องของสติสติสร้างปฏิหารให้กับเขาได้นะครับ
เขาบอกเขาเคยผ่านการอบรมการช่วยเหลือตัวเองเบื้องต้น
เมื่อเกิดอุบัติเหตุมาแล้วและสามารถที่ควบคุมสติได้เป็นอย่างดี
และคิดว่ามันเป็นสัญชาติยานของการเอาตัวรอด
หากไม่เอียงตัวหลบคงบาดเจ็บมากกว่านี้

และคิดว่าส่วนหนึ่งก็อาจจะเกี่ยวด้วยเรื่องของดวง
บอกอาจจะดวงแข็งด้วยก็ได้นะฮะ
ส่วนเรื่องของคดีครับร้อยตำรวจเอกวัชรพงศรีขน
รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลจรเข้น้อย
บอกว่าเมื่อวานนี้ได้เรียกภรรยาของผู้บาดเจ็บ
ตัวแทนประกันภัยจากทั้งสองฝ่ายเข้าเจรจาเรื่องค่าเสียหาย

จากเจ้าของบริษัทติดภารกิจที่ต่างจังหวัด
ตัวแทนจึงไม่สามารถตัดสินใจแทนได้นะครับ
คุณดูสภาพรถสิโอ้โหมันยับขนาดนี้นะฮะ
ขณะที่ศาลจังหวัดมีนบุรีได้มีคำสั่ง
พักใช้ใบอนุญาตขับขี่ของนายนบรง
คนขับเป็นเวลาหกเดือนนะครับ

เหลือพักใช้ใบอนุญาตขับขี่ หก เดือน

เรื่องของการตรวจแอลกอฮอล์นะฮะ

เขาให้การว่ามีรถจักรยานยนต์มาแซงกระทันหัน
แต่ในภาพจากกล้องวงจรปิดรถจักรยานยนต์เขาขับตามปกติอะไรอย่างนี้
ต้องดูเรื่องของภาพให้ชัดเจนเพื่อที่จะไปดูคดีกันต่อ
ตำรวจบอกว่าไม่ได้มีรถมอเตอร์ไซค์มาแซงที่จะทำให้รถตู้คอนเทนเนอร์เสียหลัก
ส่วนคนขับตู้คอนเทนเนอร์ที่บอกว่าเรื่องปริมาณแอลกอฮอล์
คือมีปริมาณแอลกอฮอล์อยู่ สี่สิบเก้า มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ใช่ครับ

ห้าสิบ แต่เรื่องนี้ก็ต้องตรวจสอบต่อกันด้วยนะคะคุณผู้ชม